ที่พบพระจังหวัดตากเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเมียนมา
ค่ะเมียนมาเนี่ยทหารของเมียนมา
อยู่อยู่นะฮะปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมีเครื่องบินของเมียนมาเนี่ย
ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่น่านฟ้าของไทย

ขึ้นบินสกัดกั้นตลอดทั้งวันแล้วนะครับ
นี่นะครับไอ้ไทยส่งเครื่องบินขับไล่มานะครับ
ประมาณสองล้านครับ ครับ

ภาพล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นบินรัดตระเวนตามแนวน่านฟ้า

ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตามเขตชายแดนเนี่ย

มุมหนึ่งก็ต้องหาที่หลบกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกเอออุ่นใจขึ้น
ไม่ใช่เครื่องบินของทางฝั่งของเพื่อนบ้านเขา
สาเหตุที่ทางกองทัพอากาศจำเป็นต้องส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นบินลาดตระเวน
เนื่องจากเมื่อวานนี้ทหารของเมียนมาได้ส่งเครื่องบินรบมิกยี่สิบ
บินล้ำเข้ามาในเขตไทยหนึ่งลำนะฮะ

ของทางเมียนมาเขาพื้นที่บ้านวาเล่ใต้และบ้านวาเล่เหนือนะครับ
เพื่ออ้อมไปยิงจรวดใส่ฝ่ายที่ต่อต้านทหารเมียนมาในฝั่งเมียนมา
คือบินวนอยู่เนี่ยอ้อมอยู่เนี่ยประมาณสี่รอบนะครับ
ซึ่งบินในระยะที่แบบมองเห็นได้เลย
ระหว่างที่บินอยู่บนเขตของไทยมีการยิงปืนลงมาด้วย

โดนรถกระบะของชาวบ้านพังเสียหายไปคันหนึ่งด้วยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะฮะ
ที่เราลงพื้นที่ไปที่แรกเลยเนี่ยคือโรงเรียนบ้านวาเล่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
วันนี้ทางโรงเรียนยังปิดการเรียนการสอนอีกหนึ่งวันนะครับ
นี่ฮะเมื่อวันก่อนนี่เด็กนักเรียนต้องวิ่งเข้าหลุมหลบภัยกัน

เพื่อรอให้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับวันนี้ก็ปิดไปก่อน

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุณจิรยุทธ์บุญชู
ส่วนบรรยากาศในพื้นที่บ้านวาเล่ใต้และบ้านวาเล่เหนือ
วันนี้สถานการณ์ก็ดูผ่อนคลายลงกว่าเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่เครื่องบินของฝั่งเมียนมาบินเข้ามาในน่านฟ้าของไทยเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของเมียนมาเขายังคงสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจเนี่ย
ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะนะครับ
ส่วนเครื่องบินรบของเมียนมาวันนี้ แม้จะขึ้นบินอย่างต่อเนื่อง
แต่ไม่ได้ลุกล้ำเข้ามาในฝั่งของน่านฟ้าไทยเหมือนเมื่อวานนะฮะ
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้นะครับ ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาเล่นะครับผออมรรัฐ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก
แม้ว่าโรงเรียนเนี่ยจะเปิดมานานถึง ยี่สิบสาม ปี ได้ยินเสียงระเบิดมาก็หลายครั้ง
แต่แบบเครื่องบินรบของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของบ้านเรา
นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเจอเลยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกเลยในรอบรอบหลายปีเลยเพราะว่าพอมาอยู่ที่นี่ยี่สิบสามปีตั้งแต่สองพันห้าร้อย
เคยได้ยินแต่เสียงระเบิดเสียงยิงกันตามชายแดนก็ไม่ได้เกิดผลกระทบอะไร นะคะ
แต่ปีนี้มีเครื่องบินมาเพิ่งเคยเห็นเครื่องบินในการเครื่องบินลบครั้งแรกเลย
แล้วก็เป็นปีแรกเลยที่เห็นเครื่องบินอยู่แค่เหนือศีรษะเรา
เห็นใต้ท้องเครื่องบินเลยเห็นกับตาทุกคนเห็นกันหมด
รถกระบะเมื่อสักครู่เนี่ยฮะเมื่อวานนี้ที่เครื่องบินฝั่งเมียนมาบินเข้ามาแล้วยิงด้วยเนี่ย
แล้วโดนรถกระบะเข้าไปนี่ฮะเจ้าของรถนะครับคุณสายันวงใจ
นี่เขาบอกเขาไปนับรูกระสุนแล้วโดนเข้าไปยี่สิบสี่รูโอ้โหนี่ฮะ
คุณสายันบอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาทีเนี่ยเพิ่งขับรถเข้าไปในสวน
ซึ่งความจริงมันอยู่ห่างจากชายแดนในสองกิโลเมตรจะไปทำสวนนะ
หลังจากนั้นเห็นเครื่องบินรบของเมียนมาบินวนเข้ามาแล้วสาดกระสุนลงมามันเข้ารถเขาหมดเลยฮะ รอบสองไปไม่ได้ยิงที่อื่นด้วยนะครับ พอรอบสามปุ๊บเอียง เอียงตัวเห็นเป็น เป็นสีฟ้าเลย เลยต้นยูคาลิปต์ก็ไม่สูงเท่าไหร่ พอสักพักมันก็ ปล่อยลงมาเลยครับปล่อยลงมาแล้วก็เราตอนนั้นประมาณ
ส่วนวันนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
มีเครื่องบินรบมิกซ์ยี่สิบเก้าของกองทัพ
เมียนมาบินเข้าไปโจมตีรัฐกะเหรี่ยงนะคะก็ทิ้งระเบิดคัดบอม

กลุ่มกองกำลังกะเหลี่ยงมีการใช้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงต่อสู้กันนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะแล้วเสียงมันดังมาก
โอ้โห ก็สามารถรับรู้ได้ในพื้นที่ของไทยด้วยนะคะ
ทีนี้ฝ่ายความมั่นคงชายแดนไทยกับทหารกองกำลังนเรศวร
ที่ดูแลพื้นที่ก็แจ้งว่าเมื่อช่วงเช้ามืด
มีหน่วยคอมมันโดกองพลที่ สี่สิบสี่ ของทหารเมียนมา
ได้เสริมกำลังมากกว่า สี่ร้อย นาย
พร้อมอาวุธหนักเครื่องสงครามยุทธโปรกรณ์
มีการใช้อาวุธประจำกายยิงประชิดตัวด้วย
ทำให้ประชาชนชาวเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยง
ตัดสินใจขนข้าวขนของจูงลูกจูงหลาน
นี้ ทีมข่าวของเราได้คลิปกองทัพเมียนมากับกลุ่มกะเหรี่ยงที่มีการยิงตอบโต้กันคลิปนี้ค่ะ ครับ โอ้โห

โอ้โหนี่นะคะก็ยิงตอบโต้กันอย่างหนักจริงส่วนประเด็นในบ้านเราที่มันกลายเป็นประเด็นร้อนในวันนี้ก็คือ
การให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ

ว่าได้มีการประสานไปแล้วทางเมียนมายอมรับและขอโทษมาแล้ว
เขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาแต่ทีนี้ตีวงเลี้ยวเข้ามาในเขตไทยนิดหน่อย
ซึ่งเราเอาเครื่องบินขึ้นไปเพื่อแจ้งเตือนเขาแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องทำแบบนี้
วันนี้ทางทูตทหารก็ได้คุยกันแล้วเขาก็ขอโทษมา
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าตัวท่านนายกเองก็ได้คุยกัน
นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่มองดูอาจเป็นเรื่องใหญ่
แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำเรื่องใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกไหม
ประเด็นตรงนี้ล่ะค่ะก็วันนี้ท่านนายกบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้ว
ฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยกันหารือกัน
สำคัญที่สุดก็คือเรายังมีสมรรถนะที่พอเพียงจะป้องกันอธิปไตยของเราเอาไว้ได้
แต่วันหน้าก็ต้องดูว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอแล้วหรือไม่ในอนาคต
ก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้ว

สำคัญที่สุดก็คือ เราก็จะมีสมรรถนะที่พอเพียงที่จะจะอะไรป้องกัน อธิปไตยของเราไว้ได้นะ แต่วันหน้าก็ต้องดูที่ว่าเราเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคตไว้ด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต กองทัพอากาศก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่มีคำถามเรื่องความรวดเร็วในการส่งเครื่องบินไปปกป้องน่านฟ้าของไทยนะครับ
โดยส่งอากาศยานรบของไทยจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ไปยังอำเภอพบพระจังหวัดตากภายในเวลาห้านาที
ก่อนที่จะบินสกัดกั้นผลักดัน
และขับไล่อากาศยานรบของเมียนมาให้พ้นจากน่านฟ้าของไทย
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการป้องปรามปกป้องอธิปไตยอย่างทันเวลา
นี่ฮะสิ่งที่ทางกองทัพแล้วก็นายกได้ชี้แจงมา

นายกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ค่ะ